สำหรับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะคุณผู้ชม
จากประเด็นของคุณโรเบิร์ตเปิดปาก
รับว่าขับเรือกระชากแล้วก็ทำคุณแตงโมตกน้ำแล้ว

ตอนที่เกิดเหตุหมาดตอนนั้นคุณโทรไปหาใครบ้าง
เฮียชูวิทย์คุณชูวิทย์ออกมาบอกว่ามีนักการเมืองอักษรย่อชอช้าง
ให้คำแนะนำแล้วมีผอพึ่งด้วยทีนี้ผอพึ่งอะ
เมื่อวานนี้ดิฉันพูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเป็นคุณไผลลิก
ล่าสุดค่ะนักข่าวโทรไปสัมภาษณ์คุณไผ่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ยอมรับเลยยอมรับแบบแมนเลยค่ะคุณไผ่ลิกสอสอกำแพงเพชรนะคะ
ปัจจุบันสังกัดพักเศรษฐกิจไทย ก่อนหน้านี้เรารู้จักกันในนาม
ไผ่วันพ้อยใช่ไหมเมื่อวานดิฉันถูกต้องไล่ความสัมพันธ์ไปแล้ว
คือคุณปอคุณปอตนุพัฒน์เนี่ยมีน้องชายชื่อคุณไป๊ ครับ
คุณไป๊ไปรู้จักกับคุณไผ่ก็เลยพาคุณปอเนี่ยไปรู้จักกับคุณไผ่ อืม
แล้วคุณภัยบอกว่ายอมรับว่าคุยกับปอจริงนะวันที่เกิดเหตุ
ดึกคืนนั้นเลย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคืออย่างนี้ อธิบายให้นักข่าวฟังบอกว่า
ผมเนี่ยเล่นมือถืออยู่ดูไลฟ์สดจู่ๆไลฟ์สดเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาว่าคุณแตงโมนิดาเนี่ยตกเรือนะคะ
แล้วที่สำคัญผมก็รู้จักคุณกับคุณแตงโมรู้จักกับคุณกติกเพราะเคยไปทานข้าวด้วยกันกับคุณแตงโม
แล้วก็เป็นเพื่อนกันนานกว่าสิบปีตั้งแต่ปอทำเต็นต์รถอยู่วงการรถแข่งด้วยกัน
เราก็ถามต่อวันนั้นใครโทรไปหาใครผมเนี่ยเป็นคนยกหูโทรหาปอเองเลย
ไม่ใช่ปอโทรมาด้วยซ้ำนะคะเอาแล้วคุยอะไรกันตอนนั้น
คือตอนนั้นเนี่ยพูดสั้นคุยไม่กี่นาทีคุณไผ่บอกแบบนี้นะคะ
ไม่ได้ถามอะไรเชิงลึกแต่ฟังจากน้ำเสียงของคุณปอวันนั้นเนี่ย
มีน้ำเสียงที่กังวลตกใจ ทีนี้ก็ถามคุณไผ่บอกว่าก็ถามปอว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปอตอบกลับมาบอกว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือตกน้ำยังหาไม่เจอ
ต้องซวยแน่เลยทีนี้คุณปอก็เลยพูดประเด็นตอนที่คุณไผ่ไปแข่งรถ
ครั้งหนึ่งครั้งกระนู้นนานมาแล้วค่ะมันมีคนขับรถกระบะแล้วปรากฏว่า
มีลักษณะการขับแล้วทำคนตกลงไปเสียชีวิตคนนั้นก็โดนข้อกล่าวหาประมาทร่วม
ก็เลยกังวลว่าผมจะโดนข้อหาประมาทร่วมด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็คือกังวลกลัวค่ะ
คือคุยกันแค่นั้นทีนี้หลังจากนั้นคุณไผ่บอกว่าก็โทรหาปออีกครั้งหนึ่ง
ชาวเน็ตก็เริ่มตั้งคำถามแล้วทำไมคุณไม่อยู่ช่วยหาคุณไม่อยู่ช่วยบอกพี่กัดกู้ภัยอะ
ปอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือทำอะไรไม่ถูกตกใจทำอะไรไม่ถูกจริงๆนะคะคุณไผ่ลิกก็เลยบอกว่า
ก็เข้าใจอะก็เข้าใจและที่สำคัญคุณไผ่ลิกปฏิเสธแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
อันนี้ประเด็นสำคัญเลยผมไม่ได้เป็นกุญสือหรือให้คำปรึกษา
ในการที่จะให้ปอออกมาให้สัมภาษณ์หรือให้ปากคำกับตำรวจฟังเสียงจากเจ้าตัวค่ะ
คนที่พูดออกมาเพื่อที่ทำให้ตัวเองดังขึ้นเนี่ย หรือเกาะกระแสไปเนี่ย
ก็ควรจะเคารพในในตัวน้องเขาด้วยนึกออกไหมให้ให้ภาพจำน้องเขาเป็นเรื่องที่ดีเนี่ย
น่าจะดีกว่า นึกออกไหมฮะ แล้วก็เราก็ต้องเคารพในตำรวจด้วย ค่ะ
ว่าเขาเขาเขาน่าจะทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ
มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
แล้วก็ส่วนถ้าใครผิดอะไรก็ให้พูดความจริงกันไป
เรื่องนี้มันผมว่าดูแล้วมันก็มันต้องมีคนรับผิดอยู่แล้วครับ อ่า
ไม่ค่อยเชื่อนะคะ เออสงสัยเหมือนกันนะคะ ยังสงสัยอยู่เลย
เพราะฉะนั้นแล้วคุณภัยลิกขอร้องบอกว่า
ใครที่มาเต้าข่าวมั่วให้ข่าวมั่วว่าคุณแตงโมไปรับงานเอ็น
แล้วก็ไปเกิดเหตุการณ์บนเรือทำให้เธอตกลงไปในเรือเนี่ย
ช่วยให้เกียรติคนตายด้วยคุณไผ่บอกแบบนี้นะคะ
เชื่อว่าคุณแตงโมไม่มีพฤติกรรมไปรับงานเอ็น
เพราะคุณแตงโมเป็นดาราไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะคะ
น่าจะเป็นการไปกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนมากกว่านะคะ
อีกหนึ่งคนค่ะที่คุณไผลลิกโทรหา
ก็คือคุณเบ้นพริกไทยภรรยาของคุณปอนะคะ

คือให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจคุณเบ้น
คุณเบ้นบอกว่านอนไม่หลับคุณไผ่เองก็นอนไม่หลับ
ทีนี้คุณไผ่บอกว่าบอกกับคุณเบ้นไปว่าจับมือสามีนะ

โอ้โห เป็นห่วง ซะด้วย โอ้โ ห
นี่ถือว่าโอ้โหเข้าใจเพื่อนเข้าใจผู้ชาย